ทางพรรคเพื่อไทยนะคะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเองก็ออกมาปฏิเสธที่จะตอบเรื่องนี้
เพราะว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยแล้วก็สื่อมวลชนไปถามเหมือนกันว่าพรรคเพื่อไทยรับรู้ไหม
มีความชัดเจนอะไรไหมกับการกลับไทยของคุณทักษิณที่จะกลับบ้านในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม
ทางภูมิใจทางพรรคเพื่อไทยอย่างคุณภูมิธรรมเองก็ปฏิเสธ บอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทย
แล้วก็ให้ไปถามลูกสาวของคุณทักษิณนั่นแหละก็คือคุณอุ้งอิงแพทองธารเองเลย
เพราะว่าคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยเป็นคนโพสต์เรื่องนี้นะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะเหมือนกับตัวของการที่จะเดินทางกลับมาของคุณทักษิณในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเนี่ย
ทางเพื่อไทยก็แสดงเจตนารมณ์แล้วก็จุดยืนชัดเจนว่าเป็นเรื่องของครอบครัวชินวัตร
เป็นเรื่องที่พ่อลูกแล้วก็คนในครอบครัวเขาคุยกัน
การตัดสินใจใดๆทั้งหมดเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคเพื่อไทยเลยนะคะ

เมื่อเช้าคุณอุ้งอิงโพสต์ว่าคุณทักษิณจะกลับไทยวันที่ยี่สิบสองอะค่ะ
ความชัดเจนตรงนี้มันมันเป็นยังไงคะพี่
ต้องถามว่าครอบครัวนะครับ เพราะเป็นเรื่องที่ครอบครัวก็ตัดสินใจไม่ได้เกี่ยวกับพรรคเลย ครับ แล้วอย่างนี้เรื่องความ คืบหน้า ต้อง ถามคุณอุ๊งอิ๊งแต่คุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนโพสต์อะถามคุณอุ๊งอิ๊งเลย

จุดยืนชัดเจนนะคะพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆไม่รู้เห็น

ก็เปิดเผยเหมือนกันกับการเดินทางกลับไทยของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี
ที่ว่าจะกลับไทยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ
ทางด้านของคุณวราวุฒิเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณทักษิณนั่นแหละค่ะ
เป็นเรื่องที่แม้ว่าจะมีการเลือกเดินทางกลับในวันเดียวกัน
กับที่จะมีการประชุมรัฐสภาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สาม
แต่ว่าสมาชิกรัฐสภาทุกคนต่างก็มีหน้าที่มีภารกิจในการเข้าโหวต
ในการเดินทางเข้ารัฐสภาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการกลับไทยของคุณทักษิณนะคะ

ไทย ยี่สิบสอง สิงหาคม เก้าโมงเช้า

ซึ่งก็ต้องไปดูว่าส่วนไหนของดอนเมืองยังไงบ้าง

ล่าสุดครับคุณชูวิทย์มีความเคลื่อนไหวฮะ
บอกว่าทักษิณจะกลับไทยซึ่งเป็นวันเดียวกับที่จะ
นายกที่พรรคเพื่อไทยเสนอชื่อเศรษฐาทวีสินทั้งสองเรื่องโยงมาให้เกิดขึ้นวันเดียวกัน
แต่อย่าสับสน ภาพปกคือทักษิณกลับไทยเศรษฐาเป็นนายกจริงหรือ
แล้วก็มีข้อความครับว่าทักษิณกลับไทยเป็นเรื่องส่วนตัว
เมื่อกลับก็รับโทษเข้าเรือนจำแต่เศรษฐาจะโหวตผ่านหรือไม่เป็นเรื่องของส่วนรวม
คนที่กลับคำพูดก่อนเลือกตั้งบอกไม่เอาพรรคสองลุงแต่เมื่ออยากเป็นนายกก็กลับคำพูด
หากเศรษฐาได้เป็นนายกก็เป็นเพียงนายกหุ่นเชิดอีกคนของทักษิณเท่านั้น
ข้อความที่คุณชูวิทย์โพสต์นะครับเนี่ยร้อนแรงจริงๆ
อีกว่ากรณีที่คุณเศรษฐาออกแถลงการเมื่อวานนี้ที่มีการทั้งโพสต์ข้อความแล้วก็ลงคลิปเนี่ยนะฮะ
แล้วหากไปขายอีกย่อมเท่ากับทำสัญญาซ้อนกับสัญญาเดิมก็จะถูกฟ้องว่าช่อโกง
คุณชูวิทย์ด้วย โดยมีผู้มีอุปการะคุณคนหนึ่งมาด้วยครับ คนนี้เนี่ยเกี่ยวโยงกับ
คุณเศรษฐาในเรื่องพฤติการที่ไม่ได้ทำมาหากินสุจริตอย่างไร
จะแสดงหลักฐานให้ดูและบอกด้วยฮะ

จะได้ทราบถึงพฤติการซ่อนเร้นอำพราง
เปลือยกายธาตุแท้ในทุนที่อยากเป็นนายกนอมินี

เพื่อไทยก็อาจจะมีการแถลงด้วยว่าจะร่วมมือกับใครยังไงบ้าง
หลังจากนั้น ยี่สิบสอง เนี่ยก็จะมีการโหวตนายกและคุณทักษิณก็น่าจะกลับไทย
ถ้าเป็นไปตามที่ประกาศออกมาแบบนี้นะ

ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง ก็จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปในสัปดาห์นี้